ครับ อยู่บริเวณไหนครับ อยู่ป้อมหน้าครับ ข้ามกลับมาเลยต้น เลขา
อบาโว รถเดินจากหอค่ะ ค่ะทางวิ่งสองหนึ่งขวาเข้าได้ออกสายกลางค่ะ ออกข่าวครับ